ในสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส
จุดเริ่มต้นจริงคือวันที่เจ็ดตุลาคมวันเสาร์
ที่กลุ่มฮามาสเนี่ยเปิดฉากในการโจมตีอิสราเอล
ด้วยการยิงขีปนาวุฒิประมาณ สองถึงห้าพัน ลูกนะคะ
หนึ่งในจุดที่ถูกโจมตีเนี่ย
คืองานเทศกาลดนตรีที่อิสราเอลนะคะ
มีผู้รอดชีวิตเขาถ่ายคลิปนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ภายในงานจากตอนแรกที่คนกำลังเต้นกันอย่างสนุกสนาน
จนตอนนี้ คือร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวเลยนะคะ
จุดนี้อยู่ใกล้มากใช่ไหม ใช่ค่ะ
มีทั้งขีปนาวุธที่ระเบิดถล่มลงมา
ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ นี่คือเสียงปืน
เสียงปืนกราดยิงของกลุ่มฮามาสนะคะที่บุกเข้ามา
นี่คือวันเสาร์นะวันเกิดเหตุวันแรกเลย ใช่ค่ะ
คนก็วิ่งหนีแตกกันไปคนละทิศคนละทางหาที่กำบังกัน
มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะครับ
นั่นคือรถถังของทหารอิสราเอลนะคะ
ที่เข้ามาตรึงกำลังในพื้นที่ ใช่ค่ะ
มีคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถด้วยนะคะ
จะเห็นพฤติการของกลุ่มฮามัสชัดเจนมากนี่ค่ะ
คือบุกเข้ามามีเสื้อเกราะมีปืนแล้วก็นี่
นั่นคือคนเจ็บนะคะมีเลือดอยู่ด้วยแล้วก็จับตัวคนไปแบบนี้เลยค่ะเขาหัน
กระบอกปืนคือกราดยิงไปทั่วเลยจริงค่ะแล้วก็มีกลุ่มฮามาสอีกหลายคนเห็นไหมคะเดินตามมายิงคนรอดชีวิตที่พยายามซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถค่ะ
นั่นนะคะ เห็นไหมคะ คือมัน
มันทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่แรงงานไทยเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เขาซ่อนกันอยู่ในแคมป์คนงานนะ
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ย พาตัวคนออกไปเป็นตัวประกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
จนกระทั่งเหตุการณ์มันเริ่มสงบลง
กลุ่มคนที่มาร่วมงานก็พยายามออกจากพื้นที่และหนีตายให้เร็วที่สุด
นี่คือภาพเหตุการณ์ณวันงานในวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไม่มีใครได้ตั้งตัวเลย
ถ้าถามว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงนะคะ
ต้องบอกว่าไม่มีทางจบลงง่ายค่ะ
เพราะว่าอิสราเอลตอนนี้ประกาศยกระดับการสู้รบแล้ว
คือตัดน้ำตัดไฟในพื้นที่ฉนวนกาซ่า

ด้วยการข่มขู่ว่า
อิสราเอลยิงมาเขาจะฆ่าตัวประกันทีละคน
แล้วก็มีการไลฟ์ด้วยนะคะ

ตัวประกันที่เขามีอยู่ในมือเป็นร้อยคนเนี่ยได้ตายทีละคนแน่แน่โอ้โห
ถ้าพูดถึงจำนวนผู้เสียชีวิตนับตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันจันทร์เนี่ย
พุ่งไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย ศพแล้วนะคะ ข้อมูลจากสำนักข่าวอัลจาซีรา
กระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์สมาคมเสี้ยวงเดือนแดงปาเลสไตน์
แล้วก็หน่วยแพทย์อิสราเอลรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ย
อิสราเอลเก้าร้อยศพบาดเจ็บสองพันหกร้อยคนปาเลสไตน์นะคะ
เสียชีวิตเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดศพแบ่งเป็นสองพื้นที่
ที่ฉนวนกาซ่า เจ็ดร้อยสี่ ศพ เวสต์แบงก์ สิบเจ็ด ศพ
บาดเจ็บทั้งหมด สี่พันเก้าสิบ ราย ที่ฉนวนกาซา สี่พัน ราย
แล้วก็เวสแบงค์เก้าสิบรายนะคะโฆษกองทัพอิสราเอลบอกว่า
อิสราเอลเนี่ยอพยพพลเรือนชาวอิสราเอลที่อาศัยอยู่ใกล้ฉนวนกาซ่าออกไปหมดแล้ว
และกองกำลังอิสราเอลก็นำรถถังวางระบบป้องกันทางอากาศตลอดแนวชายแดนแล้ว
และยังคงยิงจอมตีทางกลุ่มฮามาสอย่างต่อเนื่องค่ะครับ
มีรายงานว่าอิสราเอลยิงโจมตีไปกว่า สองร้อย จุดในฉนวนกาซ่านะคะ
แล้วก็พบศพของกลุ่มติดอาวุธฮามาสที่แทรกซึมเข้ามาในอิสราเอลมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ศพ
หน่วยงานสาธารณสุขในฉนวนกาซ่าเองก็กล่าวโทษอิสราเอลที่โจมตีหน่วยงานการแพทย์
แล้วก็แคมป์จาบาเลียจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
สถานการณ์ในเวลานี้เนี่ยทำให้หน่วยงานสาธารณสุขขาดแคลนอย่างหนักค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อเพลิงแล้วก็ยารักษาโรคมีการร้องขอให้มีการเปิดทางเพื่อมนุษยธรรม
เพื่อให้สามารถลำเลียงเวชภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นส่งต่อให้แก่โรงพยาบาลท้องถิ่นได้นะคะ
คือตอนนี้เรียกได้ว่าอิสราเอลพยายามแบบถ้าเป็นคนก็คือตัดแขนตัดขาตัดทุกเส้นทางจริงเพื่อที่จะเอาชนะศึกนี้ให้ได้ค่ะ